สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันนัทชายกิตโมกค่ะ
สภาพอากาศในระยะนี้นะคะคุณผู้ชมไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงค่ะ
ใครจะล้างรถซักผ้าหรือขึ้นบ้านใหม่ทำได้เลยค่ะคุณผู้ชม
ฤดูหนาวไปสู่ฤดูร้อนค่ะคุณผู้ชมภาคเหนือนะคะเกษตรกรข้ามถึงเช้ามีอากาศหนาว
ในขณะที่ภาคอีสานค่ำถึงเช้ามีอากาศหนาวกลางวันแดดดีค่ะลมพัดแรง
เกษตรกรใช้วัสดุคลุมหน้าดินกันด้วยค่ะ
ส่วนภาคกลางค่ะในระยะนี้สภาพอากาศไม่น่าเป็นห่วงนะคะ
แต่ว่าเข้าสู่ฤดูแรงไม่มีฝนกลางวันค่อนข้างร้อน
เกษตรกรปลูกพืชที่ใช้น้ำน้อยค่ะ
ส่วนภาคตะวันออกภาครับลมรับฝนนะคะ
แต่ในระยะนี้อากาศดีคุณผู้ชมข้ามถึงเช้าอากาศค่อนข้างเย็น
อย่าลืมใช้น้ำกันอย่างประหยัดด้วยค่ะ
ในขณะที่ภาคใต้ลมฝนนะคะไม่แรงมากค่ะ
อากาศมีความชื้นสูงมีฝนตกสลับกับแดดค่ะ
แล้วก็ควรใช้น้ำอย่างประหยัดค่ะ
คุณผู้ชมคะวันนี้เป็นวันวาเลนไทยนะคะ
ดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปชมดอกไม้ที่สหรัฐอเมริกาค่ะ
เพราะว่าตอนนี้เข้าสู่ฤดูเกษรดอกไม้แล้ว

เป็นฤดูเกษรดอกไม้ซึ่งเกิดขึ้นก่อนฤดูใบไม้ผลิค่ะ

จะทำให้ผู้ที่แพ้เกษรดอกไม้มีอาการแพ้อย่างรุนแรงนะคะ

ส่วนประเทศไทยของเราในวันนี้ก็ขอให้คู่รักทุกคู่มีความสุขค่ะ